ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีใหม่นี้นะครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีบอกว่า
จะเป็นปีที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาความยากจนให้กับประชาชน
แต่ว่าหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์คุณอภิษฎเวชชาชีวะ
มองว่าคนจนไม่น่าจะหมดไปอย่างที่หัวหน้าทีมเศรษฐกิจบอกนะคุณเขมสอน
แล้วก็เร่งให้รัฐบาลทบทวนนโยบายด้านเศรษฐกิจใหม่นะครับ
นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
วิเคราะห์สถานการณ์เศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่ยังไม่สะท้อนถึงชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้นตามไปด้วย
โดยรัฐบาลต้องไปทบทวนการแก้ปัญหาด้านเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วน
นายอภิษฎบอกว่าไม่เชื่อว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ประเทศไทยจะไม่มีคนจนตามที่นายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองน้ำมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ

ต้องไปทบทวนนะครับ เพราะจะมีอีกหลายเรื่องที่มาตั้งแต่ปีใหม่เลยนะครับ
เช่นปัญหาเรื่องแรงงานต่างด้าว
ปัญหาเรื่อง ผลกระทบทางพืชผลทางการเกษตร
ที่ยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างง่ายๆนะครับ ปัญหากฎหมายบางฉบับที่จะออกมาซึ่งหลักการดี
แต่รายละเอียดจะสร้างปัญหาให้กับคนอย่างเช่นภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้าง
อย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าไม่เตรียมตัวไม่ปรับให้ดี
เนี่ย ก็จะเหมือนเดิมเนี่ยครับ ถ้าจะวิ่งเร็วขึ้นก็เฉพาะหัวขบวนเท่านั้นเอง
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็บอกนะคะว่า
ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะเป็นปีที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ
และแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนค่ะ
จะใช้ภาคการท่องเที่ยวและภาคการเกษตรเป็นกลไกสำคัญนะคะ
เพื่อสร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจ
ขณะเดียวกันก็จะเดินหน้าโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก
ที่มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในทุกภาคส่วน
ซึ่งก็จะใช้กลไกประชารัฐเป็นตัวขับเคลื่อนแทนรัฐบาลค่ะ
ส่วนนายกรอบศักดิ์ภูตระกูลรัฐมนตรีประจำสำนักนายมนตรี
บอกว่านางมนตรีนะครับได้สั่งการให้ทุกกระทรวงนำเสนอมาตรการต่างในปีใหม่นี้
เพื่อส่งเสริมและแก้ปัญหาด้านเศรษฐกิจ
โดยเน้นย้ำให้ทุกกระทรวงให้ความสำคัญกับปัญหาปากท้องและความยากจน
เพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น